เรื่องนี้นะคุณผู้ชมฉันเอามา๑เธอเอาไปสอง

ตำแหน่งประธานสภานั่นเอง ถูกต้อง และรองประธานสภา

เพื่อไทยรวบสองรองให้ก้าวไกลคว้าประธานสภา
ทีนี้ต้องมาดูแล้วก็มาฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันนะว่าเอ๊ะตำแหน่งประธานสภาเนี่ยมีความสำคัญกับ ก้าวไกลมากขนาดไหน เดี๋ยวถามอา ครับ
สุภาพนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งฮะคุณบุ๊กคุณขวัญครับ

ก่อนถึงเรื่องกกเรื่องของประธานสภา
ดูข่าวมาจากกกตซะหน่อยหนึ่งก่อน
กรกตเร่งเครื่องแล้วครับ

รายชื่อสอสอที่ได้รับรองแล้วออกมา
จะประกาศรวดเดียวห้าร้อยคน
หรือประกาศ
เพื่อให้เรียกประชุมเปิดสภาได้
เปิดสภาเพื่อเลือกนายกได้
เลือกประธานสภาได้ก่อน
ซึ่งตำแหน่งประธานสภาก็ถือว่า
เป็นตำแหน่งเผือกร้อนมาเดือนกว่าแล้วครับ
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ว่าใคร จะพักไหนจะได้ตำแหน่งประธานสภา

เช้าวันนี้ก็มีประกาศออกมาชัดเจนว่าลงตัวแล้ว
แต่ ลงตัวในหลักการ
วิธีการเจรจาเนี่ยเอาหลักการเป็นหลักก่อน

จะได้ตำแหน่งประธานสภา
พักที่ได้สอสอเป็นจำนวน มากเป็นอันดับสอง
จะได้รองประธานสภาทั้งสองตำแหน่ง
คือรองประธานสภาคนที่หนึ่งกับรองประธานคนที่สอง
ยังไม่ระบุพักว่าเป็นก้าวไกลหรือเพื่อไทย
เพราะ ต้องรอให้กกต.ประกาศผลรับรอง ให้ชัดเจนเสียก่อน

สิบเสียงที่ห่างกันระหว่างเพื่อไทย กับก้าวไกล
ก้าวไกลห้าร้อยห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเพื่อไทยหนึ่งสี่หนึ่ง
ผลที่ประกาศรับรองออกมา
พักไหนจะได้ใบแดงเท่าไหร่อะไรตัวเลขจะเป็นยังไง
ฉะนั้นในหลักการเอาหลักการไว้ก่อน
แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหา
อันนี้พอตกลงในหลักการอย่างนี้ก็แก้ปัญหาภายในพักได้
ว่าหลักการเป็นอย่างนี้ เมื่อหลักการเป็นอย่างนี้ ก็ได้อธิบายกับคนที่ไม่เห็นด้วย
อันนี้เขาถือว่า จบไปอีกเรื่องหนึ่ง
ฝ่ายที่เชียร์ให้ตั้งรัฐบาลได้ก็โล่งไปอีกปลอหนึ่ง
เพราะว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ แล้วมันจะเดินไปสู่ต้องโหวตกันในสภา ว่า
ตำแหน่งประธานสภาจะได้ของพรรคก้าวไกลหรือได้ของพรรคเพื่อไทย
ก็เท่ากับว่า มินเมมากที่เจดีไซน์ริมชายหาดจะถูกคลื่นซัดพังไปต่อหน้าต่อตา
สมการสูตรตั้งรัฐบาล ที่ถูลุ่งถูกลางกันมาก็ยากจะคาดเดาว่าถ้าถึงจุดนั้นแล้วจะเป็นยังไง
เอาละทีนี้เมื่อได้ตำแหน่งประธานสภาไว้ในมือ ก้าวไกลก็อุ่นใจว่า ก้าวไกลจะคุมเกมการเลือกนายกได้ ด้วยมือของก้าวไกลเอง
ทำไมต้อง ต้องถือว่าตำแหน่งนี้มีความสำคัญต่อการคุมเกมในสภา
เพราะรัฐมนูลฉบับใหม่เอาอีกแล้วครับ
ผลพวงจากรัฐมนูลฉบับใหม่
ไปกำหนดให้กลไกการโหวตเลือกนายกผิดแผกแตกต่างไปจากรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา
รัฐธรรมนูลที่ผ่านมาเนี่ย
เขาเห็นผลการเลือกตั้ง
เขาก็รู้กันอยู่แล้ว ว่า พักไหนจะได้เป็นนายก
แล้วเขาโหวตกันรอบเดียวจบเลยครับถึงเวลาโหวตขึ้นมาเนี่ย

แต่ตามรัฐมนูลใหม่ ถ้าโหวตกันครั้งแรกไม่ผ่าน
ก็ขึ้นอยู่กับประธานสภาว่าจะเอายังไง
สมมุติโหวตคุณพิธาครั้งแรกไม่ผ่าน ได้ไม่ถึงสามร้อย
ถ้าประธานสภาเป็นของพักก้าวไกล
ท่านก็จะบอกว่า สัปดาห์หน้ามาโหวตกันใหม่ครั้งที่
สอง โหวตคุณพิธานั่นแหละ
เพราะคิดว่าสัปดาห์หน้าอาจจะได้สอสอเสียงจากสวเพิ่มขึ้นมา

หรืออาจจะโหวตกันเป็นถึงครั้งที่สาม ก็เป็นไปได้
หรือ ถ้าประธานสภา ไม่ใช่ของพรรคก้าวไกล

ประธานสภาบอกโอ้ เห็นคะแนนเนี่ยมันหายไปตั้งเยอะ

เจ็ดสิบห้า เสียงหรือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
ฉะนั้นรอยังไงก็ไม่มีทางผ่าน
ก็จบเลย
ให้เสนอชื่อคนใหม่ขึ้นมาโหวต
ฉะนั้นการที่ประธานสภาเป็นของพักเก้าไกลเนี่ย

ให้มีการโหวตแล้วโหวตอีกโหวตแล้วโหวตอีกได้
เพราะรองวิศนุบอกไม่มีข้อกำหนดว่าจะโหวตได้กี่ครั้ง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

เป็นนายกโหวตนายกกับเขาได้ด้วย
นี่มันมีปัญหาอย่างนี้
มันถึงยุ่งอีนุงตุงนังนี่
ถ้าสวมาโหวตเลือกนายกไม่ได้
ปัญหานี่มันไม่เกิดมันจบไปตั้งนานแล้ว
ก็เห็นอยู่แล้วว่าเขารวมกันได้ตั้งสามร้อยกว่าเสียง
แล้วจะเอาที่ไหนฝั่งโน้นจะเอาที่ไหนมาเป็นรัฐบาล
แต่นี่เพราะรัฐธรรมนูล
ร่างไว้ให้สวให้คนที่ไม่มีอำนาจ

มาตั้งด่านขัดขวางคนที่มาจากประชาชนได้

วุ่นวายกันอยู่จนวันนี้แต่เอาละ

ถ้าตกลงเรื่องประธานสภาได้
ก็หายใจหายคอคล่องขึ้นอีกเปราะหนึ่งแล้วครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทย